ดูความทุกข์ของแม่ลูกคู่นี้นะครับเขาบอกมีหลักฐานชัดเจนเลยว่า
เสียชีวิตเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแปดเดือนแล้วไม่คืบสักอย่าง
นี่แหละครับคลิปนี้แหละฮะทำให้คุณธัญพรรักไทยต้องมากับคุณแม่
พรทรัพย์สิงห์คำนะครับ คือคุณสุนทรรักไทยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ชนอย่างนั้นนะครับแปดเดือนแล้ว ไม่มีอะไรคืบหน้า
ครอบครัวก็เลยแบบนี้จะได้รับความเป็นธรรมเหรอเพราะว่าหลังเกิดเหตุที่ได้คืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม
โลงใบเดียวฮะโลงใบเดียวกับอาหารว่างห้าสิบชุดจากนั้นไม่เคยมีการเยียวยาเลย
ไปแจ้งความไม่ใช่เหรอแล้วเป็นยังไงนี่ครับไปแจ้งความตำรวจบอกว่า
นัดเจรจาไม่ได้คู่กรณีปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ
ข้อหาอะไรล่ะครับกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นเสียชีวิตนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปที่สพเมืองพิศนุโลกไปสอบถามความคืบหน้า
แต่ตำรวจยืนยันแบบนี้บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
แล้วก็จะสรุปสำนวนส่งอายการฟ้องศาลในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้
เนื่องจากคู่กรณีปฏิเสธมาตลอดนะครับก็ต้องให้ผู้เสียหายเนี่ย
ไปฟ้องแพ่งกันนะขอยืนยันว่าตำรวจให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิตแน่นอนครับ